ถึงเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
เป็นสิ่งที่ครูกระทำกับเด็กนักเรียนค่ะ
มา

นี่ค่ะครูเนี่ยกระชากแขนของเด็กที่กำลังจะลุกขึ้นยืนนะคะ

แล้วก็พาเดินออกไปจากอาคารเรียน

ในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า

ทำกับเด็กนักเรียนรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายภัยบูลเขียนประเสริฐ
ผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาววิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์
ชี้แจงที่มาที่ไปของคลิปนี้นะคะ
บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ครูประจำชั้นมสองแจ้งบอกว่า
เด็กนักเรียนในคลิปเนี่ยไม่มาเรียนแล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ก็เลยประสานครูที่ปรึกษาไปพูดคุย
แต่ถูกเด็กตอบกลับมาว่าไม่ให้มายุ่ง
ก็เลยติดต่อไปพูดคุยกับผู้ปกครอง
ซึ่งทราบว่าเด็กมีปัญหาสมาธิสั้นและสภาพจิตใจ
จึงจะพาตัวไปพบกับครูฝ่ายกิจการนักเรียน
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองและประเมิน
แต่ว่าเด็กไม่ยอมมาพบตามคลิปนะคะ
ก็ยืนยันว่าครูนั้นไม่ได้ทุบตีหรือทำร้ายเด็ก
แต่มันเป็นจังหวะดึงมือแล้วเด็กลื่นลื่นลงไป
เพราะว่าพื้นขัดมันแล้วเด็กใส่ถุงเท้า
ครูในคลิปเนี่ยปกติเป็นคนเสียงดัง
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ถือเป็นบทเรียนสำหรับครูนะคะ
ก็เรียกครูมาปรับเปลี่ยนวิธีการเข้าหานักเรียน

ครูก็ไม่ได้ทำอะไรกับรุนแรง

แต่ว่า ไปจับมือเพื่อที่จะพาเด็กไปคุยที่ห้องกิจการนักเรียนแล้ว

ที่คุณครูดึงเด็กขึ้นจากพื้น
ไปถามเรื่องนี้กับผู้ปกครองเด็กนะคะ
คุณแก้วอ้ายแสงก็บอกว่าคุยกับลูกชายแล้ว

แต่ว่าครูตามไปห้องกิจการก็ไม่อยากไป

แล้วส่วนตัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่ารู้ว่าลูกมีปัญหาสมาธิสั้น
ตั้งแต่ตอนเป็นปฐมนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมต่อต้านด้วยในบางครั้งค่ะ
ล่าสุดค่ะเด็กนักเรียนในคลิปเนี่ยนะคะได้ไปทดสอบ
ตามขั้นตอนของแพทย์โรงพยาบาลลาดยาว
ซึ่งก็พบว่ามีปัญหาเรื่องของสภาวะทางจิต
ทางโรงเรียนและผู้ปกครองจึงร่วมกันทำเรื่อง
ส่งเด็กไปบำบัดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ต่อไป
ก็มีการนัดพบแพทย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ